ช่วงนี้จะมีอะไรปรับเปลี่ยนหรือเปล่านะคะไปดูราคา
เลยจ้าหมูเนื้อแดงวันนี้ก็ยังคงที่จากสัปดาห์ที่แล้วอยู่ที่สองร้อยบาทต่อกิโลกรัม
โพกไก่ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ส่วนไข่ไก่เบอร์ศูนย์ไม่ต้องตกใจนะจ๊ะ ขึ้นมาอยู่ที่

ผักบุ้งจีน สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม
ผักชีไทยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม
ส่วนพริกจินดาแดงห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
ราคาผักก็ยังคงที่